คุณผู้ชมฮะเห็นข่าวพี่รายเดอร์สู้ชีวิตแล้วนะฮะ
เกี่ยวกับอาหารการกินเหมือนกันนะฮะ

เราก็คาดหวังว่าจะมีกุ้งตัวใหญ่

อันนี้คือเราสั่ง

ไม่กุ้งตรงไหนเอาปากกามาวง

คุณผู้ชมมองเห็นหรือยังฮะกุ้ง
นี่ไง ขอแว่นขยายหนึ่ง
นั่นนะฮะกุ้งแห้ง

กุ้งฝอยแหละ คือคือมันเล็กกว่ากุ้งแห้งอีก

โอ้โหคุณผู้ชม แต่เนี่ยดิฉันถามอะ
ผิดตรงไหนก็สั่งข้าวผัดกุ้งไม่ใช่เหรอ
มีกุ้งไงกุ้งแน่นกุ้งแบบจุกเลยอะค่ะ

สั่งข้าวผัดกุ้งแล้วต้องเอาปากกามาวงว่ามันไม่ตรงปกแบบนี้นะครับ
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายนี้นำมาโพสต์ให้ดู
บอกว่าเธอสั่งข้าวผัดกุ้งมากิน

เอากุ้งฝอยตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ไม่เห็นเหมือนข้าวผัดกุ้งที่เคยกินทั่วไปเลย

หรือทางร้านเขาเป็นเมนูแบบนี้
เอ๊ะหรือเราเข้าใจผิดไปเอง

เอ๊ะคุณมันเอ๊ะหลายเอ๊ะนะ ใช่

เออเขาให้กุ้งมาหลายตัวมากกว่าร้านอื่นอีกค่ะ

แต่เนี่ยโอ้โหนับไม่ถ้วนเลย

คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาหน่อย

แล้วเจอข้าวผัดกุ้งฝอยแบบนี้

คุณอาริยาจะรู้สึกไงนะ

เออก็ไปเถียงเขาไม่ได้อีก
อย่างน้อยได้กุ้งยังดีกว่าวิญญาณกุ้ง